คนขับรถบรรทุกหกล้อเนี่ยเขามาร้องกับเพจดังของเมืองแปดริ้ว
ครับแต่ฝ่ายนั้นเขาใช้ปืนยิงเฉียวหัวผมไปเนี่ย ค่ะ
นะครับทำไมคดีไม่คืบอะนะครับ
สาเหตุเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูครับไปดูเรื่องร้องเรียนนี้
นี่ฮะโอ้โหส่องมาแบบนี้เลยเหรอ
เพจท็อปเรารักแปดริ้วนะครับโพสต์ภาพผู้ชายคนนี้นะครับ
เหมือนจะเล็งปืนออกมาจากในรถนะครับระบุข้อความบอกว่า
แค่ยกไฟสูงเตือนคนขับรถบรรทุกนะครับ
โดนรถเก๋งชักปืนยิงเฉียดหัวไปนิดเดียวแล้วระบุว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
ถนนสามศูนย์สี่ขาเข้าฉะเชิงเศร้า
ทีมข่าวติดต่อไปยังคนขับรถหกล้อคันนี้นะครับ
ชื่อนายประเสริฐอายุสามสิบเจ็ดปีเล่าบอกว่า
โอ้โหพี่วันเกิดเหตุอะผมก็จะไปส่งของที่สมุทรประการนะครับ
เสื้อไม่สวมเอ้ยอ๋อเหรอขับรถไม่สวมเสื้อเหรอ
ขับรถแช่อยู่เลนขวาแล้วก็เปิดไฟสูงนะครับ
ใส่ไปครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขาขับแช่ไง
แต่รถคันนั้นก็ไม่หลบไม่หลบเสร็จปั๊บยังลดกระจกลง
แล้วก็ด่าผมอีกคราวนี้ก็กดแต่เตือนไปอีก
กระทั่งผู้ชายคนขับรถเก่งชักปืนทำท่าแบบนี้
แล้วโบกให้จอดคือเขาบอกว่าก็ไม่อยากให้เรื่องบานปลายนะครับ
ก็เลยจอดฮะจอดแล้วลงไปลงไปทำไมถ้าไม่อยากให้เรื่องบานปลาย
จะไปขอโทษ จะไปขอโทษแต่เพื่อความปลอดภัย
นี่ครับนี่ครับรูกระสุนโอ้โหเมื่อจอดรถลงไปนะครับ
คุณผู้ชมคนขับรถเก๋งยิงสวนมาเฉียวหัวไปเข้าตรงรถแบบนี้
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกรอบนึงทำนองว่าทีนี้เรียกให้จอดคุยกัน
ผมก็ได้บอกเขาว่าเออพี่มีอะไรคุยกันได้นะใจเย็น
เพราะผมเห็นเขามีอาวุธปืนแล้วผมก้าวลงเปิดประตูได้สักพักนึง
ผมเห็นเขาขึ้นลำยิงแล้วผมก็หมอบลง ผมก็ได้ภาพนั้นมาภาพหนึ่ง
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภ.บางคล้าผ่านไปสามวันแล้วยังตามตัวใครไม่ได้เลย
ตำรวจมาบอกแบบนี้นี่แหละที่เขาต้องเอามาลงเพจเพราะอะไร
ตำรวจบอกว่าเฮ้ยคุณ คุณนี่แหละต้นเหตุ ฮะ พี่เขาก็งง ผมต้นเหตุตรงไหนผมโดนยิงเฉี่ยวหัวเกือบตายเนี่ย
เขาบอกผมถูกกระทำไม่ใช่เหรอนะครับก็เลยอ้าวไม่เป็นไร
ตำรวจบอกว่าผมต้นเหตุผมก็เลยมาลงผ่านสื่อแบบนี้แล้วกัน